เป็นหนวดจริง ๆ ใช่ไหมฮะ โอ้ไม่ไม่ ใช่ครับผมใช่ครับ

เป็นรูปเกี่ยวกับภาพที่มี มีความลึกลับครับผม

ใช่ครับหนังหนังผีครับ หนังผีฮะอ่าจอ๋อน่าสนใจ
เล่าสิครับตัวละครของของนิชคุณเล่นเป็นตัวอะไรครับ
ตัวละครผมเล่นเป็นคนชื่อทิมนะครับเป็น

แล้วก็ตัวแพทเนี่ยก็เหมือนกับเรียกให้ผมมาซ่อมภาพให้
เพราะว่าเขาอยากต้องการจะขายภาพ ค่ะ
เพราะว่ามีเหตุผล นะครับ อ่า
ผมก็เลยมามาที่บ้านของของ

แล้วก็เจอนู่นเจอนี่กัน อ๋อเหรอ

เวลาที่เราจ้องตากับโมนาลิซาแล้วเนี่ย
เราจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันมองตามเราอยู่ตลอดเวลา

มองไปที่ตาของภาพตลอดเลยนะ
ถ้าเราทำเป็นมองไม่เห็น

คุณห่างหายจากการรับบทที่เป็นภาพยนตร์นี่นานสักแค่ไหนครับคุณ
เรื่องสุดท้ายที่ผมรับก็เป็นน้องพี่ที่รัก

แต่จริง ๆ เรื่องนี้ถ่ายไปเกือบ สาม ปีแล้วครับ
ใช่ครับผมเพราะ ว่า ถ่ายไป สามปีแล้ว
ไปเกือบสามปีแล้วเพราะว่าโควิดมันก็เลยแบบเลื่อนเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆครับ
แต่ที่ยากคือ อย่างเรื่องอื่นๆผมก็จะเล่นเป็นคนแบบ
อาจจะเป็นคนอาจจะเป็นคนรวย คนสดใส คนแบบร่าเริง

คนอาจจะไม่ได้ ไม่ได้แบบไม่ได้แบบว่า dark

ฉันไม่ต้องทำตามใจคนอื่น

Perfect คือไม่ต้องทำให้คนอื่นมีความสุขอะครับ

ครับ เอาเกิดปัญหาปุ๊บก็เราก็คุยกัน

คือแบบมันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่

แต่ในหนังไม่ให้คุณเป็นคุณ

แต่ว่า พอดูหนังแล้ว

ไม่ใช่คนคนนิชคุณคนนั้นที่ทุกคนรู้จัก

ฉีกบทภาพลักษณ์ของคุณตั้งแต่เกิดมาเลยอะ ใช่

มันแบบมันติดตาคนไปอยู่แล้ว
ก็เลย ก็เลยให้ให้ไว้หนวด ครับ อืม

นะฮะ แล้วการการสร้าง character ค่ะ

เขาชอบมองอย่างนี้แล้วพูด

พยายามทำให้ตัวละครนี้น่าสนใจมากที่สุด อืม

จริงๆ หนังเรื่องนี้

อย่างเวลาผมทำงานถ่ายละครหรือถ่ายหนังเนี่ย
ผมจะชอบเล่นกับ นักแสดง ใช่

ธรรมดาเราไม่ค่อยคุยกันเลยนะเวลาเข้า
เวลาเข้าเข้าเข้าซีนเข้าฉากเนี่ยก็ อืมอืม

มันต้องคงความความ dark ความ

ความน่ากลัวของซีนนั้นไว้
ถ้าเราแบบมาเล่นกันมันก็จะแบบกลายเป็นว่า
เราเราไปปลดปล่อยตรงจุดตรงนั้นนะครับ

ภาพยนตร์หรือหนังเรื่องนั้นหมดไปไหม เอิ่ม

แต่เรื่องนี้ผมค่อนข้างพยายามเข้าลึกให้ลึกที่สุด ครับ
แต่ปลดปล่อยด้วยการออกจากตัวละครนี้

หกคนพร้อม พร้อมกันร้องไห้

แล้วคืออยู่ดีก็ได้ได้มาเกาหลี

เวลาคนเขาเรียกคุณว่าซูเปอร์สตาร์เนี่ย

หรือว่าเป็นเป็นเรื่องที่มันดูสดใสสำหรับนิชคุณ

นักขัดแกตะแกรง

โปรดติดตามตอนต่อไป